ท่านผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อทุ่มหนึ่งของคืนที่ผ่านมานะครับแถวร้านนิตยาไก่ย่างย่านคลองสองปฐุมธานีค่ะต้องบอกว่ามันน่าเศร้าจริงจริงนะฮะแล้วก็ต้องเตือนกันด้วยนะครับคือจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ยขี่มาแล้วก็พยายามที่จะแทรกกลางระหว่างรถบรรทุกกับรถยนต์คันหนึ่งค่ะ
แต่ไปชนท้ายรถยนต์แล้วก็พลิกคว่ำมาทางรถบรรทุกเนี่ยคนที่นั่งซ้อนท้าย

ของรถที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถ

สุดท้ายเนี่ยเธอเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับหญิงสาวที่นั่งซ้อนท้ายมา
อายุ ยี่สิบหก ปีเสียชีวิตนะครับ
คือแฟนนุ่มตอนเกิดเหตุก็รีบเอาจักรยานยนต์เนี่ย
เข้าข้างทางแล้วก็รีบวิ่งมาดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามช่วยเหลือกันนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติทองแพรภูมิกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
บอกว่า หลังจากเกิดเหตุก็ได้เรียกคนขับรถทั้งสามคันมาให้ปากคำหมดแล้ว ค่ะ
แน่นอนว่าจากภาพในคลิปตรงนี้เนี่ยก็มีจักรยานยนต์นะ
มีรถเก๋งคันสีดำที่จักรยานยนต์ไปชนท้ายเขา
ตอนจะแทรกตรงกลางแล้วก็รถบรรทุกที่อยู่ฝั่งซ้าย
ซึ่งรถบรรทุกเนี่ยจะอยู่เลนซ้าย รถเก๋งอยู่เลนกลางนะครับ ค่ะ
ส่วนเรื่องของใครถูกใครผิดก็จะมีหลักฐานจากกล้องหน้ารถคันนี้
ในที่เกิดเหตุแล้วก็จะสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไป
อันนี้ก็ต้องมาเตือนกันแล้วฮะ โดยเฉพาะท่านที่ขี่จักรยานยนต์นะ ค่ะก็เตือนกันอยู่บ่อยๆเวลาเข้าใกล้
โอ้โห คือมัน แป๊บเดียวจริงๆนะ จังหวะที่คิดว่าเออน่าจะพ้นน่าจะไปได้เนี่ย
พอชนปึ้งแล้วล้มมาโชคร้ายตรงล้มเข้าฝั่งซ้ายแล้วใต้ท้องรถบรรทุกพอดีเลย
มันแค่เสี้ยววินาทีแต่มันก็คือวินาทีของชีวิตนะคะ
ครับนี่ค่ำเมื่อวานนะฮะ ครับ อืมน่าตกใจมาก
ส่วนเรื่องนี้นะคะก็เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ขอนแก่นนะคะ
มีผู้สูงอายุ สี่คนค่ะเหมารถกันมาเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสาม ครับ
จะไปเบิกเงินสวัสดิการแห่งรัฐจะเข้าเมืองแต่เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพรถนะคะ
ไปเสียหลักชนท้ายรถสิบล้อ เสียชีวิตคาที่สาม บาดเจ็บหนึ่งค่ะ

จุดเกิดเหตุอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ สิบหก ตรงกันข้ามกับปั๊มน้ำมันปตท ถนนแจ้งสนิท เส้นทางบ้านไผ่บรบือ
รถบรรทุกสิบล้อนะคะทะเบียนแปดสามศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งขอนแก่นบรรทุกแป้งมันมาเต็มคันรถเลย
คนที่ขับชื่อว่านายชีวินอายุยี่สิบห้าก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่แต่ดูรถที่ไปชนท้ายค่ะ
โอ้โห เป็นกระบะทะเบียนบใบไม้กไก่แปดสองหกเก้าสกลนคร
เสียชีวิตสามศพในที่เกิดเหตุในสุดมุงเกิดอายุหกสิบสองเป็นคนขับนะคะเสียชีวิตค่ะที่นั่งคนขับเลยค่ะ
นางรองแสงจันทร์อายุเจ็ดสิบสามเสียชีวิตอยู่ที่เบาะข้างคนขับ
นางหนูเพียรสุดสงอายุหกสิบสามเสียชีวิตอยู่ที่ท้ายรถกระบะค่ะ
มีนางสุบินซาฮินอายุเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งอยู่กระบะหลังคนนี้ได้รับบาดเจ็บ
นำส่งโรงพยาบาลบ้านไผ่ ตำรวจก็ถามญาติของผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ
ญาติบอกว่าผู้หญิงทั้งสามคนเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ
ก่อนเกิดเหตุตัวนางรองผู้เสียชีวิต เป็นน้องสาวของนางซูบินที่บาดเจ็บอะค่ะ
เป็นพี่สาวของนางเพียรผู้เสียชีวิตอีกคนนึงเขาชวนกัน จ้างรถของในสุด
ให้พาไปเบิกเงินที่บ้านไผ่บอกว่าลูกสาวส่งเงินมาให้จากต่างประเทศ
แล้วก็จะไปกดเงินสวัสดิการแห่งรัฐด้วยจะเอาไปแหลกซื้อของใช้ในห้างอะไรแบบนี้
เขาบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าระหว่างทางมาเกิดเหตุนี้ซะก่อน
ก็เหลือแค่นางซูบินที่ได้รับบาดเจ็บคือรอดชีวิตคนเดียวเลยค่ะ
คนขับรถบรรทุกค่ะนายชีวินวัยยี่สิบห้าเนี่ยก็บอกว่า
เขาก็จะเอาแป้งมันไปส่งลูกค้ามาถึงจุดที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าเขาจอดชิดขอบทางแล้วนะครับแต่เขาจอดเพื่อที่จะลงจากรถ
ว่ามีรถไปชนท้ายรถสิบล้อของเขา เขาก็หันมามอง
รถกระบะมาชนเต็มเลยก็เลยรีบวิ่งมาดู
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจค่ะ
บ่เบรกเลยเนี่ย แดดมากใส่เลย แบบมาอยู่ทางหลักกันนะแต่ว่าหามาเล่นมอไซค์ ตอนตอนที่เขาจอดอยู่เนี่ยมันเพิ่นจะ จอดปุ๊บแต่ยางตรงขามไปไปหอดฟังปั๊มปตท กดเงินเสร็จกะมองมองกลับมาเห็นตอนชนอยู่ไหมนะครับ กดเงินแล้ว

สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งสามเนี่ยนะคะก็ต้องนำร่างไปชนะสูตรก่อน
แล้วก็ค่อยให้ญาติรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนคนเจ็บหนึ่งคนเนี่ยค่ะตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถให้การอะไรได้นะคะ
เรื่องต้นตำรวจก็เลยบอกว่าก็เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวก็ต้องมีการคุยกับคนเจ็บเบื้องต้นนะคะ
ให้เขาหายก่อนแล้วก็คุยเพิ่มเติมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมรถถึงไปชนท้ายสิบล้อ